เงินใช่ไหมคะคราวนี้เอามีดมาฆ่าหมูคุณ
มุกดาหารค่ะคนร้ายเนี่ยเอามีดมาแทงคอหมู
แล้วก็เอามีดกรีดที่หลังหมูเป็นกากบาท
ทำสัญลักษณ์เอาไว้หมูตายไปสี่ตัว

คือเขาฆ่าไม่ได้เอาไปทำอาหารอะไรใช่ไหมฮะ

คือเอาแกรบมาหมกเหมือนกับจะปิดเอาไว้ค่ะ
เจ้าของหมูนะเดินมาถึงคอกเห็นแบบนี้นะร้องไห้เลยค่ะ
ซากหมูทั้งสี่ตัวเนี่ยอายุสองเดือนก็เป็นลูกหมูนะคะ
นอนตายอยู่ในข้อกลางทุ่งนาที่บ้านค้อที่อำเภอคำชะอีมุกดาหาร
ซึ่งตามเนื้อตามตัวของหมูเนี่ยนะมันโดนมีดฟัน
มีรอยกรีดที่หลังเป็นกากบาท
อีกตัวนึงโดนมีดเฉือนเอาเนื้อด้านข้างออกไปจนแบบ

แล้วก็ผ้าแสลนด์ที่ล้อมคอกหมูเนี่ยนะ
ก็โดนมีดกรีดขาดหลายแห่งเหมือนกัน
คนนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นนางติ๋มกับน้องสาว

คนแรกเนี่ยคนพี่คือนางติ๋มคนคล่องอายุหกสิบเก้าปี
น้องสาวคือนางมาลัยวันสุวรรณไตรอายุห้าสิบเอ็ดปี
พาผู้สื่อข่าวมาบอกว่าคุณนักข่าวมาดูคอกตรงนี้
พอเดินไปถึงเนี่ยซากหมูมันไม่มีแล้ว
เพราะว่าเอาซากหมูไปฝังแล้วนะคะ
แล้วคนน้องเนี่ยก็คือคุณมาลัยวันเล่าให้ฟังบอกว่า
เห็นหมูตายตอนเช้าของวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมา
ตอนนั้นน่ะนะพี่สาวฉันเนี่ยคือนางติ๋มมาเดินร้องไห้มา
ตกอกตกใจด้วยแล้วก็บอกว่าเนี่ย
มีคนฆ่าหมูในคอกตายสี่ตัว
ที่ตัวมันโดยเฉพาะบริเวณหลังมีรอยทำสัญลักษณ์
เป็นมีดกรีดกากบาทอยู่เอาแกรบมาปิดไว้
ทีนี้ค่ะพอทางน้องสาวแล้วก็นางติ๋ม
ไปถึงที่คอกหมูก็ถ่ายภาพเก็บเอาไว้ก่อน
หลังจากนั้นน้องสาวก็พาพี่สาวไปแจ้งตำรวจ
เขาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้นะมันไม่เคยเกิดขึ้นเลย
หวาดกลัวมากเพราะว่าถ้าเกิดถามว่า
พี่น้องคู่นี้เขาเคยมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า
คนที่เขามาทำร้ายหมูเนี่ยเขาแค้นพี่สาวน้องสาว

ซึ่งเธอทั้งสองคนบอกว่าเราสองคนน่ะ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลย
แต่เอ๊ะคนที่มาก่อเหตุไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว่าเป็นคนติดยาเสพติดแล้วหลอนยามาฆ่าหมูหรือเปล่า
แต่ที่แน่เธอคิดว่าน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านค่ะ
เขาผ่าท้องไส้ทะลักออกมา
แล้วก็ตัวข้างหลังหมูน่ะเขาฟันเป็นกากบาท
แผลห้าแผล

แล้วอีกสามตัวที่เอานอนเรียงไว้น่ะ

คือไส้ทะลักออกมาหมดอะไรก็เหลือครบหมด

แต่ตัวแรกที่เขาทำกากบาทน่ะ
ปาดเอาไอ้เขาเขาตัดส่วนตรงขาน่ะต้นขาแล้วก็ ข้างหนึ่งอะ ข้างหนึ่ง อืมอืม

อืม นอกนั้นก็เหลือทุกสิ่งทุกอย่าง

ชาวบ้านที่มุกดาหารตอนนี้เขาก็บอกว่า
กลัวเวลาออกไปทำนาคนเดียว
ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ฆ่าหมูต่อไปมันจะมาฆ่าคนหรือเปล่า

ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ต้องประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงเลย
แจ้งชาวบ้านให้ทุกคนต้องระมัดระวังตัว
เพราะว่าตอนนี้ตามจับคนฆ่าหมูยังไม่ได้เลย

เขาก็กำลังเร่งสืบสวนหาคนที่ก่อเหตุ
ตำรวจบอกแบบนี้นะรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว
เดี๋ยวจะนำตัวผู้ต้องสงสัยคนนั้นมาสอบสวนต่อไปด้วยนะคะ
แล้วก็อยากรู้ด้วยนะสาเหตุและแรงจูงใจ
ทำไมถึงฆ่าหมูทิ้งไว้แบบนี้นะครับ